ตลอดข่าวท้าให้คุณเปิบป่นจักจั่นที่รับประกันความแซ่บ ไปมุกดาหารต้องทานหมูหันแก่งกระเบาของเขาดีจริงๆ ดูกันชัดๆ ไก่ชนที่มีค่าตัวถึง ยี่สิบสอง ล้านบาท ตลอนหาเรื่องไปชมความงดงามที่วัดล้านขวด อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาความหรรษาก็มาเต็ม